ส่วนความคืบหน้าคดีสังหารโหดนักธุรกิจสาวไฮโซเชอรี่
ซึ่งผู้ต้องหาก็คือคนใกล้ชิดที่ชื่อว่าไนโก้อัศยา
ล่าสุดนะครับพบว่าไนโก้นั้นหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
หลังจากภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งที่กัมพูชา
สามารถจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจน
แต่ตำรวจเชื่อว่าจะสามารถตามติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ภายในเจ็ดวันนะครับ

กรกฎาคมเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ภาพวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา
จับภาพนายอัศยาชัยภาหรือโก้อายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่า
นางสาวทิติมาตั้งวิบุญพาณิชย์หรือเชอรี่อายุสามสิบเก้าปี
นักธุรกิจสาวเสียชีวิตภายในห้องพักของโรงแรมหรู
ในซอยประดิษฐ์มนุธรรม สิบเก้า เขตลาดพร้าว
โดยไนโก้สวมเสื้อสีขาวกางเกงสีเข้มรองเท้าสีขาว

และมีชายสวมเสื้อสีขาวสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าเดินตามหลังมาด้วย
ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าชายอีกคนเป็นใคร
และเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนางสาวทิติยาหรือไม่
แต่นี่ก็เป็นเบาะแสสำคัญล่าสุด
ที่จะติดตามตัวนายอาชญามาดำเนินคดีได้
พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่บอกว่า
จากการสืบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ผู้ต้องหาสามารถเดินทางเข้าออกฝั่งชายแดนได้อย่างสะดวก

ขณะนี้ได้ประสานกับทุกหน่วยงาน
รวมถึงได้ประสานกับประเทศเพื่อนบ้าน
คาดว่าจะได้ตัวผู้ต้องหาภายในเจ็ดวัน
ส่วนชายอีกคนที่พบว่าอยู่ในกล้องวงจรปิดดังกล่าว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นคนเดียวกัน
กับที่นั่งรถมาด้วยกันกับนายอาชญาหรือไม่
ซึ่งหากพบว่ามีการทำเป็นขบวนการ
สนับสนุนพาผู้ต้องหาหลบหนี
หรือให้การช่วยเหลือก็จะดำเนินการทางกฎหมายทันที
ตอนนี้อยู่ในระหว่างเฝ้าเร่งติดตามอยู่
ถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วมีบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าอีกเยอะ
ก็ต้องตรวจสอบพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้ามีผู้ร่วมขบวนการหรือสนับสนุนให้ความสะดวกนะฮะ
พยานพาผู้ต้องหาหลบหนีก็ต้องออกหมายจับเพิ่มเติมครับ
คาดว่าน่าจะทราบข้อมูลได้ภายในเจ็ดวันครับ
หรืออาจจะพบตัวได้ภายในเจ็ดวัน
นายอำนวยวิชัยโชธอายุ หกสิบหก ปี
และนายบัณฑิตตั้งวิบูรพาณิชย์อายุ สามสิบ ปี
พ่อและน้องชายของนางสาวทิติมา

เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงตรวจสอบรถเบนซ์ของนางสาวทิติมา
ที่พบในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
หลังนายอัศยาใช้ขับหลบหนีก่อนจอดทิ้งไว้
บัณฑิตบอกว่ารถคันนี้เป็นของพี่สาวจริง
แต่ส่วนใหญ่นายอัศยาจะเป็นคนใช้รถคันดังกล่าว
และยังพบด้วยว่ามีทรัพย์สินหายไปคือเงินสด สองแสน บาทกระเป๋าแบรนด์เนม
ซึ่งภายในมีกุญแจรถคันอื่นอยู่ด้วย
บัตรเครดิตกำไรทองคำและแหวนทองคำก็หายไปด้วยเช่นกัน
เมืองต้นได้ดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารของนางสาวทิติมา
ที่มีทั้งหมด สิบสี่ บัญชี เพื่อป้องกันนายอัศยากดเงินออกไปใช้
รวมถึงให้ทางธนาคารตรวจสอบด้วยว่า
หลังเกิดเหตุมีความเคลื่อนไหวทางบัญชีหรือไม่
ขณะที่นายอำนวยพ่อของผู้ตายบอกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่ทราบมาก่อนว่าทั้งสองคนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน
และเพิ่งทราบเมื่อไม่นานมานี้
ครั้งแรกที่เห็นนายอัศยารู้สึกไม่ค่อยถูกชะตาและไม่น่าไว้วางใจ
ปมเหตุที่ทำให้นายอัศยาลงมือฆ่าลูกสาว
คาดว่าน่าจะขัดแย้งเรื่องเงินและผลประโยชน์
เพราะจากการสอบถามแม่บ้านที่โรงแรมที่เกิดเหตุ
เล่าว่าได้ยินเสียงคล้ายมีการทวงเงินกัน
คือเห็นแม่บ้านเขาบอกว่ามีการทวงกัน
คุณพ่อคิดว่าปมสังหารครั้งนี้คือน่าจะเกิดจากอะไรคะ?
ก็เรื่องการเงินครับ ดูแล้วเขาแบบ ไม่ไม่ไม่มีฐานะ
นายอำนวยยังบอกด้วยว่าอยากให้นายอัศยาเข้ามอบตัว
เพราะแม้จะหนีกบดานประเทศเพื่อนบ้าน
แต่เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ว่าจะสามารถนำตัวนายอัศยามาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน